ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กฟังทางนี้เลยนะคะหลายครั้งเลย
เราไม่ควรปล่อยเด็กเล็กไม่ว่าจะให้นั่งเล่นลำพัง

เด็กเนี่ยอายุแค่สามขวบ เออ ใช่เล็กมาก
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเพียงลำพังแต่สิ่งที่เจอคือน่ากลัวมาก
เพราะว่าเป็นงูแล้วมันพ่นพิษใส่ตาน้องสองข้างเลย
เห่าอะพี่ปอดูหน้าเนี่ยน้องขยี้ตาไว้อยู่แบบเนี้ย
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ผู้ปกครอง
อย่าให้เด็กไปเข้าห้องน้ำเพียงลำพังเพราะว่าบางครั้งมันมีสัตว์มีพิษ
เข้าไปอยู่ในที่ชื้นชื้นนะคะกรณีนี้เนี่ยน้องวัยสามขวบไปเข้าห้องน้ำ
ก็ไม่แน่ใจว่าคือเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วนะคะ ค่ะ
เด็กเนี่ยไปเจอกับงูพ่นพิษใส่ตาสองข้าง และตอนแรกคือไม่แน่ใจว่าน้องโดนกัดด้วยหรือเปล่า
เพราะเด็กยังเล่าไม่ได้คือน้องเล็กอะค่ะ นายจุมพลภูลนินหัวหน้าอาสากู้ภัยจุดเนินพระมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ใกล้สถานีขนส่งแห่งที่สองระยองว่าเจองูก็เข้าใจว่าให้ไปจับ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงสถานที่มันเป็นสนามฟุตบอลและด้านหลังเป็นบ้านพักคนงานติดกับป่า
ปรากฏว่าลูกคนงานชาวเมียนมาร์เป็นเด็กอายุสามขวบค่ะ
ไปถูกงูเห่าพ่นพิษใส่หน้าแล้วคือโดนที่ตาสองข้าง
เบ้าตาบวมแดงก่ำก็ต้องรีบประถมพยาบาลล้างพิษที่ตาออก
จับเด็กตะแคงใช้น้ำราดจากหัวตาให้ออกไปทางหางตานะคะ
แต่ด้วยความที่เด็กคือยังไร้เดียงสาก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ล้างตา
เจ้าหน้าที่ทำไงไม่ได้ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลระยอง
เพราะว่ากลัวว่าเกินสิบนาทีไปพิษงูมันจะไปทำลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยค่ะ
แต่ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเราเราก็เช็คไม่ได้อีกว่า เด็กถูกกัดด้วยหรือไม่
เพราะว่าโดยสัญชาตญาณของงูเนี่ยถ้าไม่จนตัวเนี่ย
ผมมองว่าเด็กอาจจะ ไปแห่หรือไปอะไรหรือเปล่า
ที่มันเคยพ่นใส่เนี่ยมันได้ประมาณเมตรถึงสองเมตร
แต่ทีนี้เด็กคงไม่รู้อาจจะเข้าไปแล้วไปเจอเพราะว่ามันรู้สึกมันกินตัวคางคกไปตัวหนึ่งมั้งในท้อง
จะปองอยู่ไม่แน่ใจว่าห่วงของด้วยหรือเปล่า
อาจจะเด็กอาจจะเข้าไปใกล้แล้วมันตกใจก็เป็นไปได้นะคะ
ทางกู้ภัยเขาฝากเตือนว่าเวลาเข้าห้องน้ำให้เคาะถังน้ำหรือตามซอกต่างก่อน
เพราะงูมันจะไปหลบแล้วบางทีมันก็ไปกินสัตว์พวกคางคกอึ่งอ่างที่มันไปหลบอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ก็เลยจะเจองูในห้องน้ำบ่อยนะคะ
แต่ว่ามีอัปเดตล่าสุดมาค่ะคุณผู้ชมอาการของเด็กเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะ
หมอตรวจสอบพบว่าเด็กไม่ได้ถูกงูกัดแค่โดนพ่นพิษใส่
และหมอก็อนุญาตให้เด็กกลับบ้านได้แล้วนะคะ
ก็ยังโชคดีนะน้องไม่เป็นอะไรมากค่ะ